ได้เวลาของสีสันไทยรัฐเจาะประเด็นแล้วนะครับ

เรื่องของน้ำมีความสำคัญมากนะครับ

พี่น้องเกษตรกรจะเร่งขุดบ่
หวังรอน้ำฝนเข้ามาเติมเต็ม
เพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูเพาะปลูก
สะดุดตาก็ตรงคนขับรถขุดดิน
ที่สืบทราบมาว่าอายุแค่สี่ขวบ
โถพ่อคุณตอนสี่ขวบ
ลุงยังเล่นดินน้ำมันอยู่เลย
การจะมีน้ำไว้ใช้ตลอดทั้งปี

เมื่อคุณยายผ่านมาพบว่า
ร้านกาแฟชื่อดังกำลังเปิดน้ำจนล้นโอ่ง

คลิปนี้เป็นการปรับใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์
โดยกระทาชายนายนี้ได้ปรับเครื่องตัดย่า
ให้กลายมาเป็นเครื่องฉีดพ่นน้ำพืชผักแบบอัตโนมัติ
แบบนี้ต้องบอกว่าทุ่นทั้งแรง
และใช้น้ำอย่างคุ้มค่าจริงครับ